ภาพจากนี้จากนี้ไปคุณผู้ชมคะไปดูของอร่อยอีกอย่างหนึ่งของชาวอีสานบ้านเฮาหน่อย
หน้าฝนแบบนี้ก็ต้องไปกินฮวก
ว้าวได้มาแล้ว ดุยดุยดุยอันนี้นี่คือตักจากเอาบอกตรง นี่มันคือแหล่งน้ำที่แบบว่า ค่ะ
เป็นน้ำขัง บริเวณที่รถแล่นผ่าน เท่านั้นเองเลย น้ำขัง ใช่ไหม
แล้วก็ได้ของดีมาเลยอย่างนี้เหรอ ก็คือฮวกฮวกภาษาอีสาน
ส่วนภาษากลางคือลูกออส วิธีการของเขาคือต้องไปส่อนฮวก
ส่อนฮวกคือการจับลูกออสนี่แหละเออเอากระด้งเอากระจาดเอาภาชนะแบบนี้ค่ะที่มันมีการสารแล้วน้ำมันไหลออกได้เนี่ย
เอามากวาดกวาดไปแล้วน้ำมันจะไหลออกถูกไหม
แล้วมันก็จะเหลือเพียงลูกออสตัวเล็กกระโดดไปกระโดดมาแบบนี้ ดึกดีดึกดี
ชาวบ้านบอกวันเนี้ยจริงจริงอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะมาจับลูกออสนะคะอือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ตอนแรกอาจจะมาเก็บเห็ด แต่พอเดินไปเดินมาแล้วไม่เห็น เห็ดเลยแต่ได้ลูกออสมาแทนลูกคุณดู เยอะ มาก แล้วตัว กบก็มี ใช่ คือบางทีแบบโตแล้วไง เปลี่ยนจากลูกออสเป็นลูกกบไปซะแล้วเยอะมาก เยอะ โอ้ย นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีพ่อออสแม่ออสด้วยอะ เออ คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกฮวกอะมันคือลูกของของอะไรกบเหรอ ไม่ทัน ได้เป็นลูกแล้ว
กบ กบ ใช่ ก่อนจะเป็นกบมันก็จะ เป็นลูก อ๊อดนี่แหละ แล้ วจะรู้ได้ไงว่ามันไม่ได้เป็นคางคกอะตอนไปช้อนอะ มันจะดำนะคางคกอะ ถ้าช้อน มาลูกคางคกอย่างเงี้ย เออ หน้าตามันจะแตกต่างกันนะเนาะเออ ใช่ เออผิดเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เออ
น้องใบตองค่ะการแยกแหละค่ะเนอะดิฉันเองเคยเห็นแต่ลูกออสเหมือนกัน
แต่ว่าไอ้ลูกลูกคางคกเนี่ยยังไง ดิฉันเคยเห็นแต่ลูกคางคก
เพราะว่าถ้าตามบ้านคนคางคกมันจะมาไข่คุณนึกออกป่ะ
แต่ลูกออสลูกฮวกอย่างนี้มันคือตามธรรมชาติไง
เขาจับมาได้ก็ออกมาล้างทำความสะอาดมาแยกเศษไม้อะไรออก

เอาไปทำเมนูที่เราได้ยินกันบ่อยก็คือ

ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า

เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารอันยอดเยี่ยม

ขอบคุณด้วยให้เราได้เห็นบรรยากาศสีสันในท้องถิ่น

คิดซะว่ามันเหมือนเป็นปลาซิลปลาสร้อยตัวน้อย
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง

เพราะว่าเขาทานกันเป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้านแบบนั้น